ช่วงตลอดตลา
หอมจังเลยป้าศรีมีอะไรกินบ้างเนี่ย

เอองั้นเอาแกงเห็ดแกงเห็ดรวมที่หนึ่ง

นะอะไรนะ

คุณผู้ชมป้าศรีบอกว่าช่วงนี้เห็ดแพง
งั้นเดี๋ยวเราเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันดีกว่า
ไปดูราคาของเห็ดกันหน่อยว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
มาดูกันเลยราคาของเห็ดฟางวันนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
นางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูค่ะสี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ราคาของเห็ดผ่านไปมาดูราคาเนื้อสัตว์กันมา
หมูเนื้อแดงราคาลงมาแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนสะโพกไก่นะคะยังคงที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิม